ท่านผู้ชมครับเราไปตามเรื่องนี้ให้นะฮะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่กระบี่เย็นเมื่อวานนี้
มีน้องผู้หญิงคนหนึ่งเขาอยู่ชั้นมหกของโรงเรียนแห่งหนึ่ง
บอกว่าน้องเนี่ยเขามีเรื่องกับเด็กรุ่นน้องชั้นม
แล้วเด็กรุ่นน้องคนนี้เป็นผู้ชายเขาก็โทรไปฟ้องผู้ปกครองของเขา

ซึ่งเขาเคยมีกรณีกันมาก่อนล่ะคู่นี้
ผู้ปกครองมาหาถึงโรงเรียนอาจารย์ก็กันไว้ให้ไปรอด้านหน้า
พอน้องเขาเลิกเรียนเนี่ยเขาเห็นเอายังรออยู่อีก
เขาก็เลยบอกเพื่อนเขาเพื่อนเขาให้แฟนมารับ
สุดท้ายขับรถไปกลางทางเนี่ยไปเจอเหตุการณ์นี้ฮะ
นี่ฮะเขาบอกสุดท้ายเนี่ยเขาโดนรถกระบะดำคันนี้
ลงมาสามสี่คนเนี่ยทำร้ายกันนะฮะในรถของน้องนักเรียน
มากันมากันห้าคนนะครับมีบางคนไม่ได้ลงมาจากรถเนี่ยนะ
ถูกมีดเนี่ยฝันเข้ามาในรถ
จนบาดเจ็บก็มีเขาบอกที่แรกเขาจอดคิดว่าจะลงมาคุยกันดีดี
ปรากฏถูกทำร้ายนะฮะน้องที่นำเรื่องนี้มาโพสต์มาบอกเนี่ย
อันนี้คือเพื่อนของน้องเขาที่อยู่ข้างในแล้วก็บอกขนาดไม่ได้ลงนะ
ฝั่งนั้นเอามีดแบบฟุ๊บเข้ามาค่ะเข้านี่ฮะหัวคิ้วตรงนี้เลย
เป็นถนนเพชรเกษมในเขตเทศบาลตะบนคลองท่อมใต้ที่กระบี่นะครับ
น้องนักเรียนชั้นมหกชื่อน้องนุษย์นะฮะเป็นนักเรียนหญิงเนี่ยบอกว่า
เมื่อวานนี้มีงานกีฬาสีแล้วเพื่อนรุ่นน้องมีปัญหากับนักเรียนชายชั้นม๓
น้องพยายามไปเคลียร์ให้แล้วก็อย่างที่บอกเพื่อนรุ่นน้องที่มีปัญหาเนี่ยน้องไปเคลียร์ให้
ปรากฏว่ารุ่นน้องมสามคนนั้นเคยมีปัญหากับกรณีของน้องนุษย์อยู่แล้ว
เป็นปัญหาเก่าเมื่อปีสองปีก็เลยโทรไปฟ้องผู้ปกครอง
ผู้ปกครองมาแล้วก็มีเหตุการณ์ตรงนี้เกิดขึ้น
กันแล้วก็เข้าไปห้าม พอ พอเข้าไปห้ามอะค่ะซึ่งเขาอะพอเห็นว่าเป็นหนุ่ยแต่หนุ่ยเคยมีปัญหากับทางครอบครัวเขาอยู่
ตึงอะหนุ่ยถามว่าหนุ่ยอันเกี่ยวอะไร ตึงอะเขาก็ไม่ได้อะไรตึงอะเขาก็ไปเลยตึงอะเขาตัวแม่ พอเขาตัว

นี้แหละค่ะ
แล้วก็เอามีดทุบ

ของเราไปคุยกับทางฝั่งรถกระบะสีดำที่ไปปาดหน้าแล้วลงไปทำร้ายเขานะครับ
ผู้ปกครองของนักเรียนชั้นมสามเธอบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
เนื่องจากลูกของเธอลูกชายเธอมีปัญหากับ ทางฝั่งนุษย์อยู่แล้ว
แล้วที่เธอมาเนี่ยปรากฏว่าทีแรกลูกโทรมาบอก
ได้ยินเสียงด่าเข้ามาด้วยถ้อยคำหยาบคายจากทางฝั่งของนุษย์
ทางปลายสายนี่เธออ้างนะมาถึงโรงเรียนเนี่ย
เพื่อจะมาบอกครูว่ามันมีอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
ก็เคลียร์กันจบไปแล้ว ออกมาจากโรงเรียนเธอบอก
เธอเห็นกระบะสีเขียวคันหนึ่งคล้ายรถแต่งซิ่ง
ขับมาเบียดรถเธออยู่หลายครั้ง
เลยตัดสินใจปาดหน้ารถคันนั้นเพื่อเรียกลงมาเคลียร์กัน
ไม่รู้เลยว่าคันนั้นเนี่ย มีใครอยู่บ้าง
จนว่ามาเบียดกิมตรงนี้แล้วก็เบิ้ลแล้วก็จัก แต่กิม

ถึงกินมันไม่ได้อะไรได้มาเบี้ยกินมัน

ทางโรงเรียนได้เรียกทั้งสองฝ่ายมาเคลียร์กันแล้วนะครับ

หยุดพักการเรียนสองสัปดาห์นะ
เพื่อให้ไปปรับเรื่องของสภาพจิตใจ

ภูมิกับการสพคลองท่อม

ได้ออกหมายเรียกคู่กรณีให้มาสอบปากคำกันแล้วนะครับ
แต่ตอนนี้ยังไม่สามารถระบุได้ว่า
จะแจ้งข้อหากับฝ่ายไหนอะไรยังไงบ้าง
แต่มันก็ไม่ควรจะมีความรุนแรงเกิดขึ้นนะ